ไปกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันหน่อย

คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนตรุษจีนแล้วนะ

เพราะถูกรถส่วนตัวของตำรวจชน
ธนาคารกรุงไทยที่อยู่ติดกับรั้วธรรมเนียบ
ควันไฟไหม้อะไรอีก
แล้วก็มองว่าการที่เอาโคมแดงไปตั้งไว้

เป็นการแก้เคล็ดหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมา

จุดทูบไหว้สวรรค์ชั้นฟ้าสามสิบหกชั้น
ฝีมือใครยังไม่รู้เลยนะฮะ
แล้วก็กระถางต้นไม้แตกร้าวอีก
มีกระถางอ่างบัวต่างหากกระถางต้นไม้ต่างหากนะ

เป็นเหตุการณ์ที่กาเขาไปรุมจิกซากนกพิราบ

เขาบอกโอ้โหไส้ทะลัก

ไส้ทะลักขนหลุดลุ้ยเห็นขาว
เต็มหน้าธรรมเนียบเลยแบบนี้

นกพิราบเป็นสัญลักษณ์อะไรฮะ

และความสงบสุขสันติสุข
แล้วกามาจิกนกพิราบ

เขาก็มีการวิเคราะห์ไปต่างนานานะคะ

หลังจากที่นายกรัฐมนตรีตอบคำถามสื่อมวลชน
เรื่องอ่างบัวแตกเรื่องทูบสามสิบหกดอก
เรื่องเหตุการณ์โคมสีแดงลางร้ายต่างที่เกิดขึ้น

มองเรื่องโหลศาสตร์ไปมองเรื่องฮวงจุ้ย

วันนี้มัน สี่จุดศูนย์ นะ

เออก็เป็นเรื่องธรรมชาติ

มันผ่านมันมีใบขับขี่หรือเปล่า
ห่างถนนตั้งเยอะมันถอยไปชนได้ไงตำรวจด้วยซ้ำไป
แล้วตรวจหรือยังอะ แล้วเจอหรือยัง

คนไปปักเขาคงไม่ไปปักให้กล้องมันเห็นแล้วมั้ง
แล้วผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะสั่งให้ไปปักเปิกอะไร
ผมไม่สั่งกันแบบนี้หรอกนะ

เนี่ยข้าราชการหลายคนเขาก็อยากให้บ้านเมืองไปได้

พอติดโคมก็บอกว่าติดเพื่อจะทำฮวงจุ้ย

กระถางบัวคือกระถางบัวดิรู้จักแยกแยะกันซะบ้างนะ
ยุคนี้เป็นยุคอะไรนะคะ
กรัฐมนตรีบอกวันนี้เราเป็น สี่จุดศูนย์ แล้ว

ยังขอให้ชนได้อีกแล้วยังไงเดี๋ยวต้องตรวจสอบดูหน่อย
กระถางต้นคอยแตกว่ามันแตกมาตั้งแต่ชาติไหนแล้วไม่รู้
หลายเรื่องเนี่ยทั้งทูบทั้งโคมแดงทั้งอะไรเนี่ย

จดได้แค่เรื่องทูบสามสิบหกดอก
โงเห้งขอร้องว่าอย่าไปเสนอเรื่องที่มันสร้างความสงสัยอะไรกันต่อไปเลย

นายกก็เลยถามว่าได้อะไรไปบ้างเนี่ย

ท่านนายกขาแต่พอสื่อเดินออกมา
หลังจากที่นายกมนตรีให้สัมภาษณ์ก็เห็นเมื่อกี้

เลยอยู่ตรงถนนเลยในธรรมเนียบ เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ย ผู้สื่อข่าว เห็นแบบนี้แล้ว

ซึ่งมีฉายาว่าโหนสวถึงเหตุการณ์อีการุมถึงซากนกพิราบ

สรุปว่ามันเป็นลางหรือเปล่าขอรับนะ
ก็มีคนโทรไปถาม
แต่ได้รับคำตอบจากโหนสวบอกว่า
มีคนจากทางรัฐบาลโทรศัพท์มาขอร้องไม่ให้ทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้
โดยเฉพาะดวงของนายกและดวงของรัฐบาล

ทิ้งระยะสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
นักข่าวสังเกตนะกามลักษณะดุ
คือดุแล้วก็มาจิกนกพิราบแบบนี้
จนขนหลุดรุ่ยกระจายไปทั่วตาหลุดถลนออกนอกเบ้า
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรีบเดินมาไล่อีกา
แล้วก็เก็บซากนกพิราบไปทิ้ง

นะฮะจะเป็นเรื่องอะไรอีก
หรือว่าเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติ
หรือยังไงนะ
ก็ว่ากันไปเรื่องในธรรมเนียบนะครับ